แต่ว่าตามความคืบหน้าต่อเนื่องจากรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญก่อน
คดีที่เกิดขึ้นที่อำนาจเจริญนะครับท่านผู้ชมครับ
ญาติก็ยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของนักธุรกิจหญิงคนหนึ่ง
เป็นนักธุรกิจหญิงอายุสามสิบสามปีคนนี้ฮะ
ชื่อว่านางดวงจันทวีพันธ์นะครับ
คือ คุณดวงจันทร์เนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อสี่เมษายนที่ผ่านมานะฮะ
ตอนสี่ทุ่มมีคนไปพบรถเก่งของเธอจอดทิ้งอยู่
ความจริงคนที่เจอเนี่ยบอกว่าเจอตั้งแต่บ่าย
สักเย็นก็ยังเห็นยังอยู่ที่เดิม
สักสี่ทุ่มนี่ไม่ใช่แล้ว
แล้วเห็นโพสต์ในการติดตามหาคนหายรถคันนี้เลย
ก็มาดูกันนะฮะแจ้งตำรวจปรากฏว่าก็เจอสภาพศพอย่างที่ท่านเห็นนะครับ
เป็นผู้หญิงที่นอนเสียชีวิตในรถอยู่ในที่เปลี่ยวบนถนนลูกรัง
ข้างคลองชลประธานใกล้กับไร่นาของชาวบ้าน
ในตำบลเปือยอำเภอเรืออำนาจจังหวัดอำนาจริง
สภาพศพก็คือนอนตะแคงอยู่ที่ที่วางเท้าหลังเบาะที่นั่งคนขับ
ศีรษะมีถุงพลาสติกคลุมอยู่แล้วก็รัดที่บริเวณลำคออย่างแน่นหนาด้วย
ประตูรถทั้งสี่ด้านล็อกจากข้างในมีกุญแจเสียบคารถอยู่
ตรวจสอบในรถอย่างละเอียดเจอยาลดไข้หนึ่งเม็ด
โดยมีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะก่อนที่จะไปพบศพ
ก็เห็นภาพก็คือหน้าร้านสะดวกซื้อก็ผู้เสียชีวิตลงไปซื้อยาแก้ปวดสี่แผง
ก็คือภาพนี้ขับรถไปแล้วก็ไปจอดหน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็มีการคุยโทรศัพท์มือถือตลอดเวลานะคะในการซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ขณะที่กำลังจ่ายเงินเนี่ยก็คุยโทรศัพท์อยู่
พอจ่ายเงินร้านสะดวกซื้อเรียบร้อยก็กลับเข้ามาในรถ
กลับเข้ามาในรถได้แป๊บหนึ่งลงจากรถมาอีก
แล้วก็เหมือนกับไปทิ้งซองยาในถังขยะค่ะ
คือภาพสุดท้ายก่อนที่จะไปเจอเป็นศพอยู่ในรถนะคะ
เขาไปเจอจุดอีกจุดหนึ่งเป็นภาพที่รถวิ่งผ่าน
เป็นกล้องวงจรปิดจุดที่รถวิ่งผ่านนะฮะเนี่ยฮะตรงจุดเนี้ยนะครับ
ซึ่งญาติเขาบอกว่าก็ไม่ใช่เส้นทางที่ปกติผู้ตายจะไป
ใช่ค่ะเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยค่ะตำรวจตั้งประเด็นเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต
เอาไว้สามเรื่องชิงทรัพย์ฆ่าล้างหนี้หรือว่าฆ่าตัวตาย
แต่ว่าสรุปสุดท้ายเนี่ยเมื่อวานที่เราเล่าคุณผู้ชมไปค่ะ
ตำรวจสรุปสาเหตุการเสียชีวิตว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
เพราะว่าตรวจสอบภายในรถเนี่ยนะคะก็มีลายนิ้วมือแฝงของผู้เสียชีวิต
ของลูกและของสามีแค่นั้นไม่มีลายนิ้วมือของคนอื่นเลยนะคะ
แล้วก็ไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้าย
แต่ว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่เชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตายอะค่ะ
คือผลชนะสูตรของเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
แล้วมันไม่มีหลักฐานอื่นที่จะชี้ว่าเป็นการฆาตกรรม
คือญาติเนี่ยติดใจสงสัยแต่ว่าศพของผู้ตายก็ชาปนกิจไปแล้วนะฮะ
เมื่อสักครู่นี้ได้สอบถามทางญาติญาติที่มาพูดคุยกับคุณจอมขวัญเนี่ย
บอกว่าด้วยเนื่องจากสภาพของศพด้วยก็เลยจำเป็นต้องชาปนกิจด้วยนะฮะ
เพราะว่าสภาพอาการขาดอากาศหายใจโดยถุงพลาสติกที่คลุมศีรษะอยู่
มันก็ทำให้เกิดการ เน่าอะไรพวกนี้อยู่เละอยู่นะฮะ
อย่างไรก็ตามครับทางญาตินะครับก็ได้ติดใจสงสัยแล้วก็ร้องขอความเป็นธรรม
เรื่องนี้ที่ตำรวจกองปราบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยมีทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
นี่ฮะวันนี้ได้พานางบัวทองโสภาลุลแล้วก็นายเอกพันธ์เอกพันธ์โสภาลุล
แม่กับน้องชายของนางดวงจันทวีพันธ์อายุสามสิบสามปีที่เสียชีวิตปริศนาในรถเก๋งที่อำนาจเจริญ
ไปเข้าพบพันธุ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์แสงนุ่มรองผู้บังคับการกองปราบราม
เพื่อให้ตำรวจกองปราบตรวจสอบสำนวนคดีแล้วก็จัดชุดคลี่คลายสาเหตุการเสียชีวิตของนางดวงจันทร์ใหม่
นายรณรงค์บอกว่าคดีนี้มีความพิรุธหลายอย่าง
ที่สามารถมั่นใจได้ว่าไม่ใช่การฆ่าตัวตาย
แล้วก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่าอาจมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ทำให้การตรวจสอบเป็นไปด้วยความยากลำบาก
พบว่าที่ใบหน้าของนางดวงจันทร์ผู้ตายมีร่องรอยถูกทำร้ายที่บริเวณใต้ดวงตาฝั่งขวา
และการนอนเสียชีวิตอยู่ที่ช่องวางเท้าเบาะหลังโดยที่ศีรษะอยู่ที่ฝั่งคนขับ
อีกทั้งเบาะคนขับก็ถูกปรับมาบังศพเพื่อกันการมองเห็นจากคนภายนอก
ที่สำคัญก็คือโทรศัพท์มือถือของผู้ตายถูกปิด
เอกสารบัญชีเครือข่ายลูกหนี้และเงินสดประมาณหนึ่งแสนบาทหายไป
ซึ่งเหตุผลเหล่านี้ไม่น่าจะใช่ลักษณะของคนที่กำลังจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
นายรณรงค์บอกว่าค่อนข้างมั่นใจว่าคดีนี้กลุ่มผู้ก่อเหตุต้องเป็นผู้มีสีในพื้นที่
เพราะไม่เช่นนั้นตำรวจคงไม่รีบปิดสำนวนคดี
ก็เลยตัดสินใจพาครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาที่กองปราบรามเพื่อขอให้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงใหม่
จากรถยนต์ก็จะนั่งจากที่เบาะหน้ากันที่เราพบส่วนใหญ่แล้วก็ไม่รับศพศพนี้ก็ไปตายอยู่กลางทุ่งนาที่ไม่เป็นจุดที่ทางผู้ตายไม่เคยเดินทางไปด้วย
เกี่ยวกับเรื่องเงินกู้ที่เขาปล่อยกู้ที่อำนาจเจริญก็หายไปทั้งหมด
จึงอยากให้ทางกองปราบปรามช่วยคลี่คลายคดีนี้ให้

ก็ไม่เชื่อว่าลูกสาวจะมีความคิดว่าจะฆ่าตัวตาย
แล้วตอนที่ไปพบศพก็มีพิรุธหลายอย่าง
อย่างเช่นจุดพบศพก็คือบริเวณช่องวางเท้าด้านหลังศีรษะอยู่ที่ฝั่งเบาะคนขับ

คนขับก็ถูกปรับตำแหน่งให้ลงมาปิดศพ
เหมือนกับป้องกันไม่ให้คนเห็นจากด้านนอก
จุดที่พบศพก็ไม่ใช่เส้นทางที่ลูกสาวเคยไป
ไม่ใช่ทางผ่านของจุดหมายที่ลูกสาวจะเดินทางไปในวันนั้นด้วย
เพราะว่าก่อนเสียชีวิตเนี่ยบอกว่าจะไปทกศสาขาหัวตะพาน
ตอนแรกก็คิดว่าก่อนที่จะมาขอความช่วยเหลือกับทนายรณรงค์เนี่ยนะฮะ
คุณบัวทองบอกว่ายอมรับว่าสงสัยคนใกล้ชิดที่ทำธุรกิจเงินกู้ร่วมกับลูกสาว
ว่าจะมีส่วนผัวพันในการเสียชีวิตของลูก แล้วเหตุผลที่ทำให้ครอบครัวตัดสินใจเดินหน้าหาความจริง มันมีอีกเหตุผลหนึ่ง

คือคุณแม่เนี่ยบอกว่า นายอนันต์โสภาลุลก็คือพ่อของผู้ตายเนี่ย ได้หลับแล้วลูกสาวมาเข้าฝัน
เข้าฝันบอกว่าถูกฆาตกรรมไม่ใช่ฆ่าตัวตาย

แล้วก็บอกด้วยนะว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยมีห้าคน
เป็นคนที่ทำธุรกิจปล่อยเงินกู้เป็นคนมีสีในพื้นที่
แล้วก็เป็นคนติดตามคนมีสีอีกสามคนที่มาร่วมกันก่อเหตุ
เพราะว่าถ้าฆ่าตัวตายนี่สาเหตุมันไม่ใช่ค่ะเพราะว่าไม่มีการไม่มีลักษณะไม่มีเหตุบอกที่จะให้ลูกฆ่าตัวตายค่ะ
คือคนที่จะฆ่าตัวตายนั่นก็จะจะมีพิรุธค่ะมีไม่มีอะไรเหตุการณ์ปกติหมดค่ะ
เป็น เพื่อนที่ร่วม ทำธุรกิจร่วมกันนี่แหละค่ะ ค่ะ
ที่แม่มาเรียนกองปราบนี่คุณพ่อเข้าฝันค่ะฝันว่ามาเข้าฝันคุณพ่อ
ว่า เขาไม่ได้ฆ่าตัวตายเขาถูกทำร้ายเขาถูกฆ่าตายค่ะ
บอกด้วยว่ามีคนฆ่าค่ะ มีเพื่อนก็มีตำรวจก็มีผู้ชายอีกสามคนเขา

วันนี้ก็ยื่นกองปราบนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ทางครอบครัว กับ ทนายรณรงค์นะครับ
จะไปพบพลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามนกุลรองพบตรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อจะขอให้ช่วยติดตามความคืบหน้าคดีนี้อีกทางหนึ่ง
ค่ะ ซึ่งก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ ทางทนายรณรงค์แล้วก็ครอบครัวของ
นางสาวดวงจันทร์ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็มาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
แล้วคำถามสุดท้ายที่คุณจอมขวัญถามไปก็คือถามทนายรณรงค์ว่า
ถ้าไม่ใช่การฆ่าตัวตายคิดว่าเป็นเรื่องอะไร
ทนายรณรงค์บอกว่าคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของประเด็นการปล่อยเงินกู้
ติดใจเรื่องประเด็นนี้นะคะคือตำรวจบอกว่า
ถ้าเป็นเรื่องของการปล่อยเงินกู้เนี่ยคือตัวผู้เสียชีวิตเหมือนกับไป
กู้ยืมเงินในทุนมาสิบเจ็ดรายรวมเป็นเงินเก้าล้านกว่าบาท
แล้วก็เอาเงินที่กู้มาจากในทุนไปปล่อยให้ชาวบ้านกู้ต่อ
แล้วก็จะต้องเอาเงินไปคืนในทุนบางส่วน
แต่วันที่จะต้องไปคืนเหมือนกับว่าเงินไม่พอตำรวจเลยคาดว่านี่อาจจะเป็น
สาเหตุที่ทำให้ฆ่าตัวตายตำรวจเขาวิเคราะห์แบบนี้นะคะ
ทีนี้เราก็ตามให้ต่อนะคะเรื่องของคดีว่าครอบครัว
ยังไม่เชื่อค่ะว่านางสาวดวงจันทร์จะฆ่าตัวตาย
เราก็ต้องไปคุยกับตำรวจที่เขาเป็นเจ้าของสำนวนนี้ในพื้นที่
พันธุ์ตำรวจเอกชัชนันพรบุตรผู้กำกับการตำรวจภูทรลืออำนาจค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกชัชนันบอกว่าก่อนที่จะส่งสำน
วนให้กับอายการเนี่ยก็ได้เรียกญาติของผู้ตายมาคุยนะคะ
แล้วก็ชี้แจงถึงพยานหลักฐานที่ตำรวจเก็บได้
แล้วก็นำไปตรวจพิสูจน์เรียบร้อยแล้ว
รวมถึงผลการสอบปากคำพยาน สี่สิบเก้า ปากค่ะ

ก็ยังไม่เชื่อเหมือนกันว่านางสาวดวงจันทร์จะฆ่าตัวตายเอง
แต่ตำรวจก็เลยนำพยานหลักฐาน
ผลการตรวจพิสูจน์ที่ตรวจกันอย่างละเอียดทั้งหมดเนี่ย

แรงจูงใจของการฆ่าตัวตายในครั้งนี้
ตำรวจเชื่อว่าน่าจะมาจากปัญหาเรื่องของเงินกู้นะคะ
คือผู้ตายไปยืมเงินจากในทุน

วันที่เกิดเหตุผู้ตายต้องเอาเงินไปคืนในทุน
หลายคนเลยค่ะมูลค่าประมาณสองล้านสองหมื่นบาท

ใช่แล้วก็เหมือนกับว่าผู้ตายไปกู้ยืมเงินทกศ.
แต่ทกศปล่อยกู้แค่เจ็ดแสนบาท

ถ้าเกิดจะต้องไปคืนเงินให้กับในทุนนึกออกไหมคะ

ประเด็นในทุนเงินกู้เนี่ย

คือผู้ตายไปกู้เงินในทุนมาทั้งหมดสิบเจ็ดคน
ยอดเงินมูลค่า เก้าล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท
ซึ่งในทุนทั้งหมดนี้ค่ะ
ตำรวจบอกว่าเรียกมาสอบปากคำหมดแล้วนะคะ

ไม่พบว่ามีความเชื่อมโยงไปถึงในลักษณะที่เป็นการจ้างวาน
ในลักษณะที่เป็นการสั่งเก็บสั่งฆ่าเนี่ยค่ะ
ทำให้เชื่อว่าผู้ตายน่าจะเครียด
ที่จะต้องหาเงินมาคืนในทุน
แต่หาเงินมาไม่ได้หาเงินมาได้ไม่พอ

แต่ที่ญาติไม่เชื่อในการสรุปสำนวนคดีนั้นนะคะ

ก็ตรงนี้ก็ไม่สามารถพูดได้
เพราะว่าญาติเองก็ไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ไม่มีสิ่งที่บ่งชี้ว่าเป็นปัจจัยในการสนับสนุนว่ามีคนอื่น
ผู้กำกับการตำรวจภูทรลืออำนาจก็ชี้แจงแบบนี้ค่ะ
ประเด็นที่ญาติติดใจสงสัยเกี่ยวกับสภาพศพที่คุณภาคภูมิบอกไปเมื่อสักครู่
สภาพสดภายในรถเนี่ยทำไมเหมือนกับดวงตามีแผลด้วย

ทางผู้กำกับสพลืออำนาจบอกว่า
ดวงตาขวาของผู้ตายมีลักษณะเหมือนกับเลือดไหลออกมาที่หางตาเนี่ย
เป็นเพราะว่าทางแพทย์ที่ทำการผ่าชนะสูตรพลิกศพ

และแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจให้เหตุผลที่ตรงกัน
เพราะผู้ตายนอนตะแคงอยู่ในรถเป็นเวลานานนะคะ
แล้วเลือดไหลมารวมกันอยู่ที่ดวงตาข้างขวาที่บริเวณหางตา

ใช่เนี่ยค่ะลักษณะก็เลยเหมือนกับเป็นแผล
เหมือนกับการถูกทำร้ายหรือถูกทุบตีที่ดวงตา
แต่จากการชนะสูตรคุณหมอยืนยันว่าไม่ใช่
จากการเก็บพยานหลักฐานในรถก็ไม่มีลายนิ้วมือของคนอื่นนะคะ
มีแค่ลายนิ้วมือของผู้ตาย ลูกผู้ตายและสามีของผู้ตาย
ส่วนสายนิรภัยแล้วก็เบาะรถนะคะ
บอกว่าทำไมต้องเอ็นเบาะมาปิดเหมือนแบบปิดบังร่างเอาไว้ด้วยเนี่ย
ทางตำรวจบอกว่าตรงนี้ก็ผิดปกติไหม

แต่ว่ายังไม่มีเหตุผลที่จะมายืนยันประเด็นตรงนี้ได้อย่างละเอียด
เรื่องของการเอ็นเบาะรถมาเรื่องของสายเข็มขัดนิรภัยตรงนี้ที่มันแปลกเนี่ยค่ะ

จากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจนะคะ

ผู้ตายโทรศัพท์ไปคุยกับเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อนผู้ชายเพื่อนสนิทนะคะ

เนื้อหาในการคุยก็เหมือนกับปรับทุกข์

ครั้งแรกคุยกันสี่สิบห้านาที
ครั้งที่สองคุยกันยี่สิบห้านาที
แล้วก็เวลาคุยกันเนี่ยเหมือนกับผู้ตายบอกกับเพื่อนคนนี้ว่า

เวลาของตัวเองเหลือน้อยเต็มทีแล้ว
ถ้าตายไปเนี่ยทำบุญให้ด้วยนะ

เนี่ยพูดลักษณะแบบนี้ค่ะ

ตำรวจก็เรียกเพื่อนคนนี้มาสอบปากคำแล้วด้วยนะคะ
ก็มาประกอบในสำนวนคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
วันนี้ทางนักข่าวของเราก็เลยลองลงพื้นที่แล้วก็ขับรถ
ไปดูเส้นทางที่ผู้ตายใช้ในวันเกิดเหตุนะคะ

จุดนี้รถของผู้ตายจอดเอาไว้ระยะหนึ่งอะค่ะ

จากนั้นเนี่ยผู้ตายก็ขับรถออกจากเส้นทางหลังโรงรับจำนำนะคะ
เลี้ยวขวา มุ่งหน้าไปแยกดอนแดง
แล้วก็เลี้ยวขวามุ่งหน้าไปเส้นบายพาส

เลี้ยวซ้ายไปสู่ฟาร์มกบเนื้อย่างเกาหลีนะคะ

กล้องวงจรปิดที่บริเวณด้านหน้าร้านเนี่ยจับภาพรถของผู้ตายเอาไว้ได้
แล้วก็ใช้เส้นทางนี้ล่ะค่ะมุ่งหน้าไปเขตอำเภอลืออำนาจ
ซึ่งก็มีกล้องวงจรปิดจับภาพรถเอาไว้ได้เหมือนกัน
หลังจากนั้นผู้ตายเลี้ยวซ้ายนะคะ
ซอยบ้านสาลาก็คือไปที่จุดเกิดเหตุ
ซึ่งจากจุดนี้ระยะทางประมาณเกือบสามกิโลนะคะ
เป็นถนนเลนเดียวแคบด้วยเปลี่ยวด้วยคือสองข้างทางเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ
เนี่ยมีแต่ทุ่งย่ามีแต่นาของชาวบ้านนะคะ
ดังนั้นถ้าเป็นไปตามการสรุปสำนวนคดีของตำรวจที่บอกว่าผู้ตายตัดสินใจฆ่าตัวตายเอง
จุดนี้ค่ะดูจากสภาพพื้นที่ก็ทำให้สงสัยเหมือนกัน
ว่าทำไมถึงมาฆ่าตัวตายตรงนี้
เพราะตรงนี้คือผู้ตายเองก็ไม่ได้รู้จักพื้นที่ตรงนี้มาก่อน
ทำไมต้องขับรถมาไกลเป็นสามกิโลแล้วก็เนี่ยมาตรงนี้ที่มันเปลี่ยวมันเป็นย่าทึบมันเป็นทุ่งนาอย่างนี้ค่ะ

เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พันธุ์ตำรวจเอกชัชนันพรบุตรผู้กำกับการตำรวจภูทรลืออำนาจไปพบ

แล้วก็เรียกดูสำนวนคดีทั้งหมดคือเอาสำนวนมาตรวจสอบ
เพื่อหาข้อเท็จจริงและชี้แจงข้อสงสัยให้กับญาติของผู้ตายในวันพรุ่งนี้

คือฝั่งที่ตำรวจได้ชี้แจงเนี่ยมันก็มีแง่มุมหรือว่าบางประเด็นที่ตอบคำถามได้

แต่อีกบางมุมมันก็ยังเป็นจุดที่ยังน่าสงสัยอยู่

หรือบางมุมเนี่ยตำรวจบอกว่าได้เพื่อนสนิทของผู้ตายที่เขาให้ข้อมูลว่าเนี่ยเครียด
โทรมาแบบเครียดลักษณะเหมือนคนแบบอยากจะตาย
แต่ญาติญาติที่บอกมาเนี่ยญาติญาติบอกว่าคุณแม่เนี่ยบอกว่าลูกสาวไม่เคยสื่ออะไรออกมาที่ลักษณะเหมือนกับว่าเครียดเลย
ใช่ปกติก็เป็นคนร่าเริงดีแล้ววันก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยก็ยังเล่นกับลูกยังคุยเล่นกันปกติด้วยอะค่ะ
ไม่ได้ส่อความเครียดอะไรออกมาให้เห็น
แต่เงินจำนวนนี้ที่ตำรวจเขาได้ข้อมูลมาเนี่ยเงินที่ว่าเป็นน่งเป็นหนี้อะไรอยู่เนี่ยแม่บอกไม่รู้
ไม่รู้ว่าลูกเนี่ยทำธุรกิจปล่อยเงินก้งเงินกู้ไปกู้เงินมาแล้วมาปล่อยอะไรอันนี้แม่ไม่รู้
นะคะเดี๋ยวก็ต้องตามความคืบหน้ากันต่อในวันพรุ่งนี้สิบโมงเช้านะคะ